ส่วนพลเอกประวิตรวงสุวรรณรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
ก็ได้ย้ำนะครับถึงเหตุการณ์ใน สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้
แล้วก็เตรียมที่จะเดินทางไปเยือนมาเลเซียในสิ้นเดือนนี้นะครับ
เพื่อจะไปหารือถึงปัญหาต่าง
ขณะที่นายกรัฐมนตรีก็ระบุว่าจะต้องให้เวลาเจ้าหน้าที่ในการแก้ไขปัญหา
ขณะที่การพูดคุยกับกลุ่มที่เห็นต่างก็ต้องดำเนินการต่อไป
แต่ว่าไม่ใช่การเจรจาต้องใช้ระยะเวลา
เพราะว่าปัญหาคงไม่สามารถแก้ได้ในระยะเวลาอันสั้นครับ
ที่ไหนก็จบภายในสองปีภายในปีภายในสามวันภายในคุยสามครั้ง
มีที่ไหนบ้าง ไปหามาในโลกนี้
ประเทศบางประเทศในอาเซียนเนี่ยเขาคุยเรื่องเหล่านี้
สถานการณ์มันคนละอย่างไปซ้ำอะเขาคุยมาห้าสิบปีแล้วยังไม่จบเลย

แต่อะไรก็ไม่ได้ทั้งอย่าง กฎหมายก็ใช้ทำไม
ได้ จำกัดอะไรก็ไม่ได้ต้องการอิสระเสรีสิทธิภาพ
แล้วก็ตายโคมโคมไอ้คนเรียกร้องน่ะรับผิดชอบเปล่า ฮะ
ส่วนพลเอกประวิทย์ระบุว่ายังไม่สามารถตอบได้ว่า
เลื่อนวันพูดคุยสันติสุขชายแดนภาคใต้ออกไปก่อนหรือไม่
ต้องให้พลเอกอักษราเกิดผลหัวหน้าคณะพูดคุยสันติสุขดูรายละเอียดก่อน
ส่วนตัวก็ไม่ทราบว่าเหตุระเบิดที่จังหวัดปัตตานี
เมื่อคืนที่ผ่านมาเป็นการกดดันคณะพูดคุยหรือไม่
แต่ว่าตราบใดที่ยังมีเหตุระเบิดขึ้น
ก็ไม่สามารถที่จะกำหนดร่างบันทึกข้อตกลง
เพราะว่าต้องรอให้เหตุการณ์สงบก่อน
พร้อมระบุด้วยนะครับว่าในช่วงสิ้นเดือนสิงหาคม
จะเดินทางไปยังมาเลเซียเพื่อพูดคุยกับรองนายกรัฐมนตรีมาเลเซีย
เกี่ยวกับปัญหาแนวชายแดนทั้งการสร้างรั้วกั้นเขตแดน
การสร้างสะพาน การสร้างด่านศุลกากร
และปัญหาบุคคลสองสัญชาติ

เพราะว่าต้องรอคณะพูดคุยสันติสุขชุดเล็ก

รวมถึงให้ที่ประชุมสภาความมั่นคงแห่งชาติตัดสินใจ
ถึงจะได้มีการพูดคุยครั้งใหม่ได้
ขณะที่พลตำรวจตรีปิยพันธ์ปิงเมือง รองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
เปิดเผยถึงกรณีเหตุระเบิดสองจุดในจังหวัดปัตตานี
ว่าจุดแรกคือเหตุคาร์บอมย่านสถานบันเทิงหน้าโรงแรมเซาเทิร์นวิว
และจุดที่ สอง ตลาดสดจังหวัดปัตตานี
ว่าพลตำรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดาผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ลงพื้นที่ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุทั้งสองจุด
เมืองต้นยังไม่พบว่าเกี่ยวข้องกับเหตุระเบิด
และวางเพลิงใน เจ็ด จังหวัดภาคใต้
ส่วนความคืบหน้าคดีระเบิด เจ็ด จังหวัดภาคใต้
ชุดสืบสวนก็ได้มีการควบคุมตัวผู้ต้องสงสัยในหาดใหญ่

โดยหากพบมีหลักฐานชัดเจนก็คาดว่า
จะมีการออกหมายจับในเร็ววันนี้ครับ